เรื่องบีบหัวใจคือพ่อแม่เนี่ยทุกข์ทรมานใจที่รู้ว่าลูกเป็นโควิด
แต่คือพ่อแม่ไม่ได้เป็นแต่ต้องส่งลูกไปเข้าการกักตัว
โดยเฉพาะคุณแม่คนนี้ร้องไห้แทบขาดใจตัวเองไม่ติดนะ
แต่ลูกก็ติดต้องส่งลูกเข้าการกักตัวลูกก็เข้มแข็งเหลือเกิน
แต่คุณแม่นี่ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมไปดูเลยฮะ
โอ้โหแม่ร้องไห้จะขาดใจแล้วอะ
แต่ลูก แข็งแกร่ง น้องแข็งแกร่งมาก ค่ะ น้องยังชู สองนิ้วอยู่เลยอะ น้องแข็ง แรง
น้องแข็งแกร่งเข้มแข็งเหลือเกินแต่คุณแม่ดีดี

หลุดแล้วด้วยความเป็นห่วงเป็นความรักลูกเหลือเกิน
ไอดีครับอายุสามขวบเข้มแข็งมากคือน้องติดโควิดแต่ไม่มีอาการ
คุณแม่ก็ไปส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลท่าสารานครศรีธรรมราช
ลูกชายตัวน้อยติดโควิดไปแต่เข้มแข็งครับชูสองนิ้วได้สบายเลย
เจอพยาบาลก็ชูสองนิ้วชูนิ้วโป้งอยู่เลย
นะฮะเนี่ยฮะ
น้องก็ไม่ได้มีอะไรคือพยาบาลก็มารับตัวไปดูแลกันต่อ
แต่คุณแม่เนี่ยแบบเรียกแบบตลอดเวลา

คือตัวเองไม่ได้ติดเชื้อคุณแม่ก็ทำอะไรไม่ได้
คือไปกอดไปอะไรกับลูกไม่ได้
มีไข้ก็พาไปตรวจปรากฏว่าติดเชื้อ
คือน้องไอดีติดเชื้อจากคุณยายมา

คือคนอื่นในบ้านเป็นลบก็กักตัวอยู่ในบ้าน
แต่น้องเนี่ยน้องไอดีติดโควิด
คุณผู้ชมตอนนั้นหัวอกแม่ทำอะไรไม่ถูกเลย
คือร้องไห้ร้องห่มคิดว่า

จะอยู่กับใครใครจะดูแลอายุสามขวบแบบนี้

ลองให้คุณหมอเขาได้คุยกับน้องก่อน
เดี๋ยวจะเอาน้องไปดูแลนะฮะอะไรแบบนี้
คุณหมอเขาก็เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจก็เลยแนะนำว่าให้น้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วกัน
คุณแม่ก็ต้องเข้มแข็งด้วยเนาะบางทีบางที
ถ้าเกิดลูกเขาแข็งแรงเข้มแข็งแล้ว

อันนี้คุณลูกบอกคุณแม่สู้นะคะ คุณแม่ต้องเข้ม

ก็เข้าใจนะคะเรื่องของครอบครัวในช่วงเวลานี้นะคะ